มาของอาเดสอิเนสต้านะครับแน่นอนครับเป็นการมายกระดับวงการฟุตบอลของญี่ปุ่น
ก็มาร่วมเป็นสมาชิกใหม่ของทาวิเซอร์โกเบอันดับหกของเจลีกญี่ปุ่น
ส่วนเรื่องของสัญญานะครับบางแหล่งข่าวก็ระบุว่าเซ็นสองปี
ที่บอกเซ็นสามปีรับค่าเหนื่อยปีละสามสิบล้านดอลลาร์
สหรัฐหรือว่าเก้าร้อยหกสิบแปดล้านบาท

ทีมงานได้มีโอกาสเจอกวินธรรมสัจจานันท์ผู้สาประตูทีมชาติไทยครับ
ไปใช้เวลาในการรักษาสภาพร่างกาย
ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเพราะว่าไปนอนค้างที่บ้านคุณแม่นะครับ
ก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกว่าธีรทรนะครับ
ได้เล่นกับทีมอย่างวิโซโกเบกลายเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากขึ้นกว่าเดิม
เชื่อว่าอุ้มจะได้เทคนิคดีกลับมาช่วยยกระดับทีมชาติไทยอย่างแน่นอนครับ
กวินก็มีกำหนดการในการรายงานตัวกับทีมชาติไทยนะครับ
พฤษภาคมนี้ก่อนอุ่นเครื่องกับจีนวันเสาร์ที่สองมิถุนายน

ตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกาแล้วก็จะเริ่มแข่งขันสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที